คุณชนะคุณผู้ชมดิฉันว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเสี่ยชัดสายเปย์แล้วโอ้ย
คืออย่างนี้เสียชัดเนี่ยเรื่องอื่นเราไม่ได้พูดถึง
เราจะพูดถึงท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์เห็นไหม
เห็นไหมท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเสียชัดเนี่ยค่ะ
มีคนออกมาโคเวอร์เต้นตามเสียชัดกันเยอะมาก
แล้วนี่รวมถึงนักข่าวคนนี้ค่ะ
โทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว ก็ ที่รักของพี่

รักเขาก็พูดดีอะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้างผัวขา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เล่าให้ฟังก่อนว่านี่คือใคร

คุณตินักข่าวสัมภเวษี
คนนี้เขาไปในเรื่องของความเชื่อทุกครั้งเลย
ใช่เขาเป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามที่คอยติดตามเรื่องลี้ลับต่างของไทยรัฐทีวีของเรา

คุณจะเห็นคุณติไปโผล่ที่นั่นที่นี่บ่อยมากเลย
เขาไปหลายที่ แล้วเขามักจะไปตามล่าผี ไปเจอผีทุกจังหวัดเลย ใช่ค่ะถูกต้อง
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาเต้นอยู่เนี่ยอันนี้คือผีเข้าหรือว่าอะไร

แต่ลีลาการเต้นของพี่ตินี่โอ้โหเหลือร้ายนะจ๊ะ
เอวพริ้วขนาดนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้เดินกลับบ้านท่านี้อยู่เปล่า คุณ เขาเดินกลับบ้านท่านี้ไหม เออเออ เออเออ เขาเนี่ยนะท่านี้เนี่ยผมจะ
บอกให้นะกลางวันเขาไม่ได้
เต้นท่านี้ เขาจะเต้นตอนกลางคืน เขาเต้นตอน
เดี๋ยวคลิปนี้คุณติเขาตั้งใจถ่ายมาเลยนะ
เขาบอกว่าเต้นได้พริ้วพอกับเสียชัดสายเปย์และ
คนอาจจะสงสัยเสียชัดสายเปย์คือใคร
เปรียบเทียบให้ดูเจ้าของต้นฉบับท่าเต้นสุดพลิ้ว
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
เหมือนเหมือนมากนี่เห็นไหม

เหมือนเหมือนยันยันนิสัยเอาจริง หมายถึง

ผมไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วผมพูดแค่นี้
คุณติเขาบอกว่าเขาเต้นได้เหมือนเสียชัดมาก
เหมือนหรือไม่เหมือนยังไงคุณผู้ชมก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะคะ
แล้วก็แจ้งเกิดในรายการตลอดข่าวแล้วนะพี่ติ
หลังจากที่ไปแต่เรื่องผีนะ

พูดถึงเขาอย่างนี้นะคุณติเนี่ยเรารักเขานะ

ขอบคุณคุณติด้วยยังไงเดี๋ยวมาเจอกันนะ